คุณอ้ำอธิชาตินะคะโดดมารับละครทวิกอโศกครั้งแรกนะคะ
บอกเลยว่าบทนี้นะคะจูบสนั่นเลยค่ะ
เออ ดราม่าร้อนแรงใช่ไหม

แล้วก็ส่วนเคล็ดลับหุ่นระดับนายแบบอย่างชิดซ้ายนะ
คุณอ้ำบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเป็นเพราะเล่นฟิตเน็ตทุกวัน
วันละสองชั่วโมงเป็นเวลากว่ายี่สิบปีแล้วนะ

ของดีแบบนี้ก็ต้องทำดีสะสมมานะคะ
เด็ดขนาดนี้ใครจะเอาเทคนิคไปทำตามก็ได้เลยค่ะ

ทีมงานแบบโอ้โหเต็มมากเรื่องนี้

พอได้ทำงานด้วยกันพี่สันก็เป็นคนที่ทำงานสนุกมาก

เราไม่ได้แบบแซ่บอย่างนี้มานานหรือยังครับ?
จริงก็ถือว่าอาจจะแซ่บมากครั้งแรกเลยก็ได้
มันมีปมบางอย่าง

เราก็เลยไปเติมเต็มคนอื่นนอกบ้านเต็มไปหมด

เริ่มออกกำลังกายมานานมากตั้งแต่ยี่สิบปีได้ครับ
ก่อนยังไม่มียิมไม่มีคลิป เน็ตอะไรอย่างนี้
ไม่มีเลย มีถ่ายเซ็กซี่ไหมคะหรือว่าดูในไอจีเอา ดูสมัย
ผมว่าดาราทุกคนก็ลงไอจีก็ยิ่งกว่าถ่ายเลยนะใช่ไหมครับ เออหุ่นก็แซ่บบทก็แซ่บ

แล้วกันนะคะ ใช่ติดตามในไอจีนะเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีถ่ายอะไรลงนิตยสารทั้งนั้น